สมาคมนิสิตเก่าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้มีการจัดนิทรรศการเทิดพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร
เพื่อเป็นการน้อมแสดงความอาลัยถวายและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้
รายงานมาจากจุฬาลงกรมหาวิทยาลัยค่ะ

นิทัศกาลเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
ได้รับความสนใจจากประชาชนเดินทางเข้ามาชมอย่างต่อเนื่อง
หลังจากที่เปิดมาเมื่อวันที่สิบตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ
โดยวันนี้ส่วนใหญ่เดินทางกันมาเป็นครอบครัวนะคะ
โดยผู้ปกครองบอกว่าต้องการให้เด็กนั้นได้ซึมซับพระราชอิริยภาพ
แล้วก็พระราชกรณียกิจของในหลวงราชการที่เก้าค่ะ
เช้านี้ที่อุทยานหนึ่งร้อยปีจุฬาลงกรมหาวิทยาลัย
มีประชาชนผู้ปกครองพาลูกหลานเข้ามารอชมนิทัศกาลเฉลิมพระเกียรติ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
ตั้งแต่เปิดในเวลาสิบนาฬิกาที่ผ่านมา
ซึ่งทางสมาคมสิทธิ์เก่าจุฬาลงกรมหาวิทยาลัยในพระบรมราชูปธรรม
และมูลนิธิสมาคมสิทธิ์เก่าจุฬาลงกรมหาวิทยาลัยในพระบรมราชุปธรรม
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
ได้ร่วมกันจัดเพื่อน้อมลำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงราชการที่เก้า
โดยนิทัศกาลเฉลิมพระเกียรติในหลวงราชการที่เก้า
จัดแสดงเป็นสามส่วนประกอบด้วยห้องที่หนึ่งสถิตในใจราช
นำเสนอเกี่ยวกับราชประวัติพระอัจฉริยภาพและพระราชกรณียกิจ
ตลอดเวลาเจ็ดสิบปีที่ทรงครองราช
แสดงด้วยเทคโนโลยีฉายภาพสี่มิติผสมผสานการจำลองโลกเสมือนจริง
นำเสนอเรื่องราวตั้งแต่ครั้งทรงเป็นยุวกษัตริย์

เพื่อประโยชน์สุขแห่งมุมมหาชนชาวสยาม
และการทดลองงานตลอดระยะเวลาเจ็ดสิบปี
ทรงเป็นธรรมิกมหาราชา
ผู้ประทับกลางใจประชาชนตราบนิดนิรันดิ์
ห้องที่สองพระบรมราชปรีชายาน

และพระราชกรณียกิจในโครงการ
เนื่องมาจากพระราชดำริต่าง
ด้วยอุปกรณ์และเทคโนโลยีที่ทันสมัย

คือในหลวงราชการที่เก้ากับจุฬา

ยาแฝกฝนหลวงและนวัตกรรม

สามารถสืบค้นผ่านเครือข่ายข้อมูล

พระราชประวัติพระราชอัจฉริยภาพ
แนวพระราชดำริและโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ

สามารถเรียนรู้ผ่านอุปกรณ์ในห้อง

เพื่อการศึกษาด้วยตัวเองได้ค่ะ

ก่อนจะพาครอบครัวเข้ามาชมนิทัศกาล

คือวันนี้รู้สึกว่าโครงการของท่านมากมาย

เหมือนว่าที่ทราบกันว่าสี่พันกว่าโครงการเนี่ยค่ะ

ก็ได้ข่าวว่าที่นี่มีจัดนิทัศกาล

ยังไม่ใช่รุ่นเราที่ได้เห็นมาตลอด

นี่สิไหม

เป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมร้อยรักภักดีพระองค์ภูบดีภูมิพลค่ะ
ซึ่งจะจัดต่อเนื่องเป็นระยะเวลาสองปีนะคะตั้งแต่วันที่สิบตุลาคมที่ผ่านมา
ไปจนถึงวันที่ สิบสาม ตุลาคม
โดยจะมีการสลับหมุนเวียนเนื้อหาของพระราชกรณียกิจของในหลวงราชการที่เก้า
มานำเสนอกับประชาชนทุกหกเดือนซึ่งนิทรรศการจะเปิดให้ทุกคนได้เข้าชมโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายค่ะ
โดยช่วงเย็นนี้นะคะเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาค่ะที่บริเวณสนามภายในอุทยานหนึ่งร้อยปีแห่งนี้
ซึ่งประชาชนที่สนใจสามารถมาเข้าร่วมกิจกรรมได้ในเวลาดังกล่าวค่ะ
ทั้งหมดนี้คือบรรยากาศที่เกิดขึ้น
นันทพรธวระทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงานสดจากอุทยานหนึ่งร้อยปีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ